ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของวัยเบนเจอร์เพศ
สาววัยยี่สิบห้าปีค่ะหลังจากที่ไปนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนแล้วเสร็จ
ก็มีการขับรถยนต์กะว่าจะกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางปรากฏว่ามันมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระทันหัน
สาวคนขับวัยยี่สิบห้าเธอหักหลบ
พอหักหลบโอ้โหเคาะร้ายไปพุ่งชนกำแพงโรงงานจนสภาพรถแล้วก็กำแพงเป็นแบบนี้
รถมันเยินไปหมดเลย ยับเยินหมดเลยพี่ก๊อฟโดยเฉพาะแบบเครื่องยนต์ด้านหน้าตำรวจพอทราบเรื่องก็รุดไปตรวจสอบทันทีและเคราะห์ดีนะคะที่สาววัยเบญจเพสคนนี้เนี่ยค่ะ
โอ้โหเธออยู่ในสภาพแบบตกอกตกใจนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ กู้ภัยก็ต้องแบบคอยที่จะพูดคุย
ให้เธอตั้งสติได้หน่อยเพราะว่าอยู่ในอาการตกใจ
ก่อนจะมีการประสานคุณแม่เข้ามา
ตัวเธอไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหม ไม่ได้บาดเจ็บเพราะดีมากมากนะคะ
และนี่คือสภาพของคนขับรถเก๋งแล้วก็ตัวรถเก๋งคันนี้เป็นรถเก๋งสีขาวนะคะ
คุณผู้ชมก็เสียหลักพุ่งชนกำแพงโรงงานในพื้นที่ของอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
กำแพงโรงงานเนี่ยทะลุแบบนี้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คนขับรถเก๋งวัย ยี่สิบห้า ปีทราบชื่อคือนางสาวชลิตาค่ะเธอบาดเจ็บเล็กน้อยอาจจะมีแบบว่าฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อย
แต่โดยรวมก็คือไม่สาหัสก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ทีนี้ตัวเธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนอยู่
อยู่ที่บริเวณตลาดสุวินทวงศ์นั่นแหละค่ะพอกินเสร็จกะว่าจะขับรถมาส่งเพื่อนที่ตัวเมืองสะอาฉะเชิงเทรา
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางที่ขับกลับมานั้นคือเหมือนกับยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลยก็มาประสบเหตุเสียก่อนนะคะ
ทีนี้ด้านของคุณแม่โอ้โหพอทราบเรื่องว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุแบบนี้

นางสาวสุรภาแม่ของนางสาวชะลิตาผู้ประสบเหตุนะคะ
เธอก็เดินทางมาด้วยความตกอกตกใจเลยค่ะ
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนที่ลูกจะประสบอุบัติเหตุเนี่ย
คุณแม่มีรางสังหรณ์ใจอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์หาลูกสาวหลายครั้งมาก
แต่ว่าลูกสาวแบบโอ้โหยังแบบเหมือนไม่รับสายบ้าง
บางทีก็ใจร้อนแบบเหมือนกับคุณแม่บอกว่าร้อนใจนะ
ลูกสาวยังไม่กลับบ้านพยายามที่จะโทรตาม
เหมือนกับรู้สึกว่าแบบโอ้โหไม่ค่อยสบายใจเลย

เหมือนมีหมอดูเคยมาทักว่าลูกสาวเนี่ยเข้าสู่วัยเบญจเพส

เพราะดีมากนะคะคุณแม่บอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
ไม่คลาดชีวิตลูกสาวของเธอไป

แต่วันนี้รู้สึกแบบเอ๊ะเป็นอะไรวะทำไม
นอนไม่หลับไงก็เลยโทรอีกโทรอีก

ว่าเออแม่ใจเย็นนะอะไรอย่างนี้ไง
แล้วแบตเขาก็หมดไง

ส่วนฝากฝั่งของคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
นายวสิพลวัยสิบเจ็ดปีค่ะ

เพื่อที่จะกลับบ้านแถวพื้นที่ตำบลหนามแดง

เห็นว่ารถเก๋งคันนี้วิ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วเกือบจะชนท้ายรถเขาด้วย

เหมือนพยายามที่จะหักหลบไปทางขวา

จนกระทั่งชนกำแพงอย่างแรงแบบนี้นะคะ

ตัวคนขับมอเตอร์ไซค์เองก็มีการให้ข้อมูลว่า

เพราะว่าเขาไม่ได้ขับตัดหน้าหรืออะไรแบบนี้
ลองฟังคำให้การของคนขับมอเตอร์ไซค์หน่อยค่ะ ตรงเลยนะแล้วแบบเหมือนเขาจะจิ้มตู่ผมอะแล้วเขาหักหลบแล้วเขามาเร็ว อ๋อคือเขาจะทิ่มจะชนเราเขาจะชนกำแพงอีกแล้วเขาเลยแบบหักหลบซ้ายมั้งแล้วรถสะบัดแล้วเขาทิ่มมานี่เลย อ๋อตอนแรกเราอยู่เลนเลนฝั่งนี้ ใช่ครับผมอยู่เลนกลางริมซ้ายเลย เลนกลางริมซ้ายโอเค แล้วเขา ผมขับมาร้อยหนึ่งเหมือนกัน ก็คงต้องไปหา
ปิดดูแล้วมั้งเนอะเพราะว่าก็ให้การไม่ตรงกันนะครับ